แต่ก่อนอื่นเรื่องน้ำมัน ตีห้าที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ดีเซลอีกหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับหนึ่งบาทเน้น
ส่วนโซฮอลเบนซินเนี่ยก็หกสิบสตางค์ต่อลิตรนี่ทางขวาทางขวามือนี้ดูตามไปได้เลยนะ
โดยที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ได้พิจารณาทบทวนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลประจำสัปดาห์
จากภาวะราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างที่เรารายงานไปครับ
โดยที่ประชุมกบนมีมติขึ้นดีเซลลิตรละหนึ่งบาทนะครับ
จากเดิมราคาเดิมลิตรละ สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ถ้าคุณผู้ชมไปเติมเวลานี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ
มันจะเป็น สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรครับมีผลวันนี้ตีห้าที่ผ่านมา
ทีนี้ครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าได้ดูในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
คนบ่นกันเรื่องรถเมย์หายาก

รอรถเมย์นานบ้างรอจนรอแล้วรอเล่ารอเป็นชั่วโมงอะรถเมย์ไม่มา
แล้วบางป้ายนะหลังสองทุ่มนี่ไม่มีรถเมย์แล้วนะ
เออหลังสองทุ่มเลยพี่ปุ้ยฮะ

เสียงสะท้อนของประชาชนผู้ใช้บริการรถเมย์
ร้องมาว่าหลังยี่สิบนาฬิการถเมย์หายไปไหน

หรือลองมาใช้รถเมย์กลับบ้านแบบประชาชนดู
จะได้รับรู้ความทุกข์ความลำบากของประชาชน
รถเต็มขึ้นไม่ได้วันไหนฝนตกลำบากสุด
บางเส้นทางขอสมกเคยมีวิ่งกะสว่าง
แต่พอขนส่งให้เอกชนมาเดินรถแทนกะสว่างหายไปเลยก็มี
นี่เพจเขาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ
ทีมข่าวของเราลองไปถามคนใช้บริการรถเมย์หน่อย

รถเมย์เนี่ยไม่ได้มาช้าแค่ตอนหลังสองทุ่มนะคุณผู้ชม
มาช้าทั้งวันฮะ มาช้าตลอดทั้งวันเลย
บางคนนั่งรอเกือบสองชั่วโมง
ต้องใช้เวลาเดินทางเพิ่มขึ้นอีกสิแบบนี้
พอหลังสองทุ่มรถเมย์ลดลงบางคนทำยังไงดีล่ะ
จะรอรถเมย์ก็รอแล้วรอเล่าไม่มาสักที

ก็เป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปอีกนะฮะ
ประเด็นนี้เนี่ยนะประเด็นไม่มีรถเมย
หรือว่ารถเมย์มันปรับเที่ยว เดินรถลงเนี่ย
คุณกิติการจอมดวงจารุวรพลกุล
ท่านเป็นผอองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือว่าขอสมกก็บอกแบบนี้ครับว่า
ปัจจุบันรถโดยสารประจำการ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คันเนี่ย
มันลดมาจากเดิมถึงสองร้อยคันเลยนะ

เพราะหมดสัญญาเช่ารถครับพี่ปุ้ย

แล้วขอสมกก็ยังประสบอีกหนึ่งปัญหาคือ
ขาดพนักงานประจำรถเจ็ดร้อยคน

แต่ท่านยืนยันว่าหลังสองทุ่มยังมีนะ

ไม่ได้ปรับลดเที่ยววิ่งลงจากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่มันแพงขึ้นแต่อย่างใด

อยู่ระหว่างการจัดเดินรถให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้
ก็เลยเกิดปัญหารถเมน้อยนั่นเองครับ
คือเขาอาจจะประเมินดูแล้วว่า
เออเส้นทางนี้คนใช้ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็เลยปรับเที่ยวลดลงอะไรแบบนี้นะ

ต้องรีบทำนะคะชาวบ้านเดือดร้อนนะ
ยังไงก็ประเมินให้เหมาะสมนะครับ
เพราะว่าสองทุ่มเนี่ย
กรุงเทพเมืองฟ้าอมรคนยังเดินทางกันยังไม่ถึงบ้านเลย